คุณผู้ชมคะคดีหวยอลละวนหวยอลละเวงสามสิบล้าน
ถ้าเกิดวันนี้นะสี่กุมภาพันธ์ต้องจับตารอดูสิบโมง
วันนี้ที่สารหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เพราะว่าทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลมีการไปท้า
ว่าจะให้ทางครูปรีชาแล้วก็แม่ค้ามาสาบาน

เดี๋ยววันนี้รอติดตามบรรยากาศกันได้นะคะ
เพราะว่าสักช่วง สิบ โมง เราจะพยายามตัดบรรยากาศสด
สดที่สารหลักเมืองให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณยุธยาตุ้มมีก็ไปรออยู่ที่นั่นแล้ว
แต่ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมมาดูถึงการร่างคำสาบานเอาไว้หน่อยดีกว่านะคะ
เพราะว่าเมื่อวานค่ะผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปไปพบกับทางด้านร้อยตำรวจโทจรูญนะคะ
ก็ไปสอบถามเกี่ยวกับการร่างคำสาบานนี่แหละค่ะ
ถามถึงการเตรียมตัวก่อนที่จะมีการทำพิธีสาบานในวันนี้
ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลก็บอกนะคะว่าวันนี้ไม่ได้เตรียมอะไรเป็นพิเศษ
แต่พักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็ร่างคำสาบานเอาไว้
แล้วก็ยืนยันด้วยค่ะว่าเป็นคนร่างข้อความขึ้นมาเอง

โดยร่างคำสาบานเราจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันเนี่ยนะคะ
ถามว่าร่างไว้อะไรบ้าง
ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่า

ข้าพเจ้านายจรูนวิมูลขอสาบานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก
และขอสาบานต่อหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
ว่าหากฆ่าโกหกหรือไปขโมยลอตเตอรี่ใครมา
ขอให้ฆ่าไม่ตายดีครอบครัวฉิบหาย
ลูกหลานสาบแช่งชีวิตล่มจม
เจอแต่ความหายนะไม่มีความสุข
นทุกข์ทรมานตกนรกหมกไหม้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
สังคมประนามหยามเหยียดเป็นที่รังเกียจของคนในสังคม
แต่หากข้าพูดความจริงมาโดยตลอดและเป็นผู้โดนรังแก่
ขอให้ข้าประสบความสำเร็จเอาชนะหมู่มารได้โดยเร็ว
ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ

วดจรูนก็ยังร่างคำสาบานสำหรับครูปรีชาและพยานด้วย

เพราะว่าได้ท้าให้ทุกคนมาสาบานเช่นกันนะคะ
โดยขอให้ครูปรีชาสาบานว่า
เป็นเจ้าของลอตเตอรี่ใบที่ถูกรางวัลที่หนึ่งจริงแล้วทำหาย
หากเป็นจริงขอให้ได้เงินนี้ไป
ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ
แต่หากลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวเลข ห้า
งวดประจำวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อย
ครูปรีชาไม่ได้ซื้อมาจริง
ขอให้ครอบครัวครูปีชาฉิบหาย

ชีวิตล่มจมเจอแต่ความหายนะ
ไม่มีความสุขทนทุกข์ทรมาน
ตกนรกหมกไหม้ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด

เป็นที่รังเกียจของคนในสังคม

หากเป็นพยานเท็จไม่ได้เห็นครูปรีชาซื้อเลขห้าสาม
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบจริง

ทำกิจการอะไรก็ขอให้ตกต่ำชีวิตบั้นปลายไปอยู่ในคุก
นี่ก็เป็นร่างคำสาบานที่หมวดจรูนเป็นคนร่างขึ้น
แล้วก็จะไปสาบานต่อหน้าศาลหลักเมือง
จังหวัดกาญจนบุรีเวลาสิบโมงนี่แหละนะคะ

เพราะว่าผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ในพื้นที่
แต่อย่างที่ก่อนหน้านี้ครูปีชาให้สัมภาษณ์มานะคะว่า

แล้วก็ฝากถึงหมวดจรรย์ว่าเก็บคำสาบาน
จรูนบอกว่าให้เก็บคำสาบานเอาไว้ใช้ในชั้นศาล
บอกครูปีชาบอกหมวดจรูนนะ

ทีนี้ทางด้านครูปรีชาเคยพูดแล้ว

ดูกันหน่อยเรื่องของเจ๊เกียวจะว่ายังไงนะคะ
นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว
คนนี้เป็นพยานสำคัญฝั่งครูปรีชาค่ะ
ก็ยังคงยืนยันว่าเห็นครูปรีชาซื้อสลากจริง
ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง ห้าใบมูลค่า สามสิบ ล้านบาทนะคะ
แล้วก็แจ้งกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะว่ารับคำท้าของหมวดจรูญนะ
โดยจะเป็นตัวแทนแม่ค้าทุกคน
เดินทางไปร่วมสาบานที่ศาลหลักเมืองกาญจนบุรีในวันนี้ด้วย
เพื่อยืนยันว่าที่ทุกคนพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริง

แต่ว่าแม่ค้าคนอื่นนะก็ยืนยันอย่าง
ไม่ว่าจะเป็นใครบ้างป้าบ้าบินป้าพัด

แล้วก็คนกาญจนบุรีก็เห็นว่าสารหลักเมืองมีความศักดิ์สิทธิ์
ปกติเวลาเกิดคดีอะไรแบบนี้จะไปสาบานกัน
ทางด้านป้าพัดทางด้านป้าบ้าบินบอกว่าไม่เอา
คือเสียเวลาทำมาหากินฉันพูดจริงอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปให้สาบานในชั้นศาลเลย
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูความเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล
คุณผู้ชมจำได้ไหมคะว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยากรรม
ก่อนหน้านี้ชมรมนี้เคยออกมาฟันทงคดีของครูจอมทรัพย์

แต่ครูจอมทรัพย์คือเป็นแกะสวนกระแสสังคม
คราวนี้ค่ะชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยนะคะ

ฟันทงร้อยเปอร์เซ็นต์ครูปรีชาไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่
นำทีมงานชมรมที่ค้นหาความจริงคดีครูจอมทรัพย์
มอบพยานหลักฐานสำคัญให้ตำรวจภูทรภาคเจ็ด
เพื่อร่วมกันคลี่คลายคดีลอตเตอรี่ สามสิบ ล้านบาทในสัปดาห์หน้า อืม
อันนี้น่าจะเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะคะ
ที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับคดีหวย สามสิบ ล้านนี้

เพราะว่าตอนนี้ผู้สื่อข่าวเราเกาะติดสู่ที่

เดี๋ยวจะมีความคืบหน้าเข้ามาในช่วงต่อไป
เรียกว่าเป็นข่าวสะเทือนวงการก็เลยนะ
เพราะว่าหลายคนติดตามข้ามปี
แล้วก็อยากรู้ความคืบหน้าชาวเน็ตเองก็กระหน่ำเรื่องนี้กันมากนะคะ